ครับคดีนี้ลำดับญาติให้ฟังดีเลย

ค่ะนะฮะพี่เมียไปตามหาเมียว่างั้นเถอะนะครับ
แล้วเกิดการโต้เถียงท้าทายกัน

เมื่อคืนนี้เองครับคุณผู้ชมสองทุ่มยี่สิบนาที

แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการ

ไปพบผู้เสียชีวิตสองศพก็คือนายวิรัติสืบดา
เป็นช่างทำสีอยู่ที่อู่เนี่ยนอนหงายเสียชีวิตอยู่หน้าอู่ครับ

สภาพศพเนี่ยถูกยิงที่หน้าอกด้านขวาทะลุหลังเลย
อีกศพคือนายอิทธิพงศ์โป่งสันเทียอายุสามสิบหกปี
ถูกยิงที่ขมับขวาเสียชีวิตในท่านั่งในรถกระบะครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนเก้าสองสี่กาญจนบุรี
ใกล้กันพบปืนพกสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
อกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีกสองรายนะครับ
คือนายธนทรสืบดาอายุยี่สิบปี
แล้วก็นายสรสิทธิ์โสพลระวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นลูกจ้างที่อู่ครับทั้งคู่เนี่ยได้รับการช่วยเหลือ
ส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนกระสุนปืนสองขนาดฮะ

มีจุดสามแปดสี่ปลอกครับแล้วก็เก้ามิลลิเมตรสี่ปลอก
ทั้งนี้เนี่ยในอู่ยังพบปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกหนึ่ง
กระบอกตกอยู่ด้วยตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
เขาแยกกันอยู่มาหรือยังครับ หนีมาอยู่ที่นี่อ๋อ เขาหนีไปแล้วค่ะภรรยาเขาหนีไปอยู่ หนีไปอยู่กรุงเทพ

จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอิทธิพงศ์นะครับมาตามหาเมีย

จากนั้นก็เกิดการยิงกันในอู่
ทำให้นายอิทธิพงศ์ครับแล้วก็นายวิรัติเนี่ย

ส่วนนายธนทรกับนายสรสิทธิ์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งสอบสวนแล้วก็ขยายผล
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปฮะ